คุณผู้ชมจำเรื่องน้องเจี๊ยบได้ใช่ไหมคะนางสาวกัญญาวีซาเสนอายุยี่สิบหกปี
มุกดาหารที่หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่สิบเอ็ดสิงหาคม
ทางครอบครัวออกตามหาไปเจอรอยเท้าและรองเท้าถอดทิ้งไว้
ทางเข้าสำนักสงฆ์ป่าเทพนิมิตรซึ่งเป็นสำนักสงฆ์ที่น้องเจี๊ยบเคยไปปฏิบัติธรรมแล้วก็อยู่ที่นั่น
อยู่ประจำแต่พอเข้าไปหาในสำนักสงฆ์ไม่เจอน้องเจี๊ยบ
เมื่อวานนี้ค่ะมีพลเมืองดีแจ้งกับทางครอบครัวของน้องเจี๊ยบว่า
เจี๊ยบไปอยู่ที่สำนักสงฆ์เขาน้อยดอยอภัยจังหวัดกาลสินโน่นค่ะ
เอาเจอแล้วเหรอฮะ ครับ เจอแล้วค่ะ
ทางครอบครัวก็เลยไปรับตัวนะคะแต่ทางครอบครัวบอกว่าสงสัยว่าน้องเจี๊ยบไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง
คุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราไปคุยกับพี่ชายของน้องเจี๊ยบนะคะ
นายอภิษฎซาเสนพี่ชายของนางสาวกัญญาวีอะค่ะ
อภิษฎบอกว่าดีใจมากที่เจอน้องขอบคุณคนที่เป็นพลเมืองดีนะคะ
โทรบอกจนพาน้องเจี๊ยบกลับมาได้ แต่นายอภิษฎบอกว่าช่วงที่ไปรับน้องเนี่ย
ที่สำนักสงฆ์เขาน้อยดอยอภัยจังหวัดกาลสินน้องมีท่าทีเกร็งแปลก
เหมือนกับไม่ไว้ใจคนในครอบครัวแต่คนในครอบครัวตอนที่ไปรับก็พยายามคุยอะค่ะ
คุยอยู่พักนึงน้องก็ยอมกลับ พาน้องไปพบแพทย์นะคะ
ที่โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้น้องเจี๊ยบยังอยู่โรงพยาบาลค่ะ ครับ
พี่ชายบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนที่คุยกับน้องสาวนะคะ น้องสาวเล่าให้ฟังว่ากลางดึกสิบเอ็ดสิงหาคม
ที่หายตัวไปอะนะวันนั้นน่ะก็คือหนีออกมาจากบ้านเดินเท้าไปที่สำนักสงฆ์ป่าเทพนิมิตร
เก็บของแล้วก็เดินออกจากวัด เดินผ่านไร่มันสัมปะหลัง
แล้วก็เดินเท้าออกไปจนถึงถนนใหญ่ ระยะทางประมาณยี่สิบกิโลเลยนะคะคุณผู้ชม
แล้วตอนมืดแล้วด้วยอะดึกแล้วอะค่ะ น้องเจี๊ยบบอกพี่ชายว่าก็ ไปโบกรถ
บอกให้รถไปส่งที่ สำนักสงเขาน้อยโดยอภัยที่จังหวัดกาลสินหน่อย
และระยะทางเนี่ยค่ะหนึ่งร้อยหกกิโลค่ะ แต่พี่ชายบอกว่าก็ยังไม่ได้ถามน้องนะ
ว่ารายละเอียดเป็นยังไงเดินทางกับใคร ไปทำไมที่นี่คือรายละเอียดยังไม่ถาม
แค่ไปรับตัวน้องมาแล้วพาน้องไปหาหมอก่อนแต่ทางครอบครัวบอกว่ามันแปลกอะค่ะ
ทำไมน้องเจี๊ยบเดินไปโบกรถเองระยะทางที่เดินยี่สิบกว่ากิโลค่ะคุณผู้ชม
เดินเท้าแล้วก็กลางดึกด้วยนะคะครับแล้วทำไมเดินไปไกลขนาดนั้น
ก็เลยสงสัยว่ามีใครอยู่เบื้องหลังพาน้องเจี๊ยบไปอยู่ที่จังหวัดกาลสินหรือเปล่า
เจอตัวก็ดีใจเพราะว่าไม่รู้ว่าที่หายไป ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือว่า ครับ
ตอนนั้นก็ยังไม่ยังไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าจะอยู่หรือเปล่าครับ
ก็เลยไปดูครับยังสงสัยอยู่สงสัยในพฤติกรรมของวัดของ แม่ขาวครับแม่ชี
ครับครับ สงสัยว่าเขาเป็นคนพาน้องสาวไป
ครับ ไปคืนนั้นเลย ครับจากจากจากที่น้องพูดนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่าครับ
หรือมีใครให้น้องพูดแบบนี้หรือเปล่า

ทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่สำนักสงฆ์ป่าเทพนิมิตรนะคะ
ไปสอบถามพระอาจารย์คำนวณถิตายาโนเป็นประธานสำนักสงฆ์ค่ะ
เกี่ยวกับข้อสงสัยของครอบครัวของน้องเจี๊ยบเขาอะนะคะ
แต่ว่าตอนที่ทีมข่าวไปถึงพระอาจารย์คำนวณไม่อยู่
ก็ไปคุยกับพระในสำนักสงฆ์ก็ไม่มีใครรู้ว่าพระอาจารย์คำนวณไปกิจนิมนต์ที่ไหน

ทีมข่าวก็พยายามที่จะสังเกตที่กระดานกิจนิมนต์นะคะ
ก็ไม่ได้มีระบุเอาไว้ค่ะว่าพระอาจารย์คำนวณมีกิจนิมนต์ที่ไหน
ทีมข่าวของเราก็รอนะคะเนี่ยพยายามดูที่บอร์ดที่กระดานแบบนี้
ว่ามีเขียนไว้ไหมก็ไม่มีอะไรครับรอจนถึงเย็นค่ะ
พระอาจารย์คำนวณก็ยังไม่กลับนะคะก็เลยไม่ได้มีโอกาสเจอ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับทางตำรวจนะคะพันตำรวจโทนามพาณิชย์นอก
สารวัตรสพป่าไร่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
ก็บอกว่าหลังจากที่เจอตัวน้องเจี๊ยบเนี่ยก็ถือว่าจบในส่วนของคดีคนหาย
แต่ถ้าทางครอบครัวติดใจสงสัยว่าน้องหายไปได้ยังไงมีใครพาไปไหม
ตำรวจก็ยินดีจะรับเรื่องไว้นะคะ เมื่อวานนี้ได้มีการเรียกพระอาจารย์คำนวณ
ไปสอบปากคำไปสอบถามนะคะพระอาจารย์คำนวณยืนยันว่าไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเรื่องของน้องเจี๊ยบหายตัวไปเพราะสิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ย
เจี๊ยบเข้าไปที่สำนักสงฆ์เหมือนกับที่น้องเจี๊ยบบอกไปเก็บข้าวเก็บของเนี่ย
ไม่รู้ว่าน้องเจี๊ยบออกไปตอนไหนไปที่กาลสินได้ยังไงใครพาไป
คือพระอาจารย์คำนวณบอกตำรวจว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยอืม
คือทางครอบครัวก็ยังติดใจเรื่องเงินแสนกว่าบาท ใช่มันมีประเด็นเรื่องเงินด้วย
น้องเจี๊ยบเนี่ยบอกให้คุณแม่เนี่ยช่วยเอาที่ไปเข้าหน่อยแล้วเอาเงินมาแล้วก็จะไปลงทุนอะไรกับญาติญาติของพระในสำนักสงฆ์เนี่ยนะ
สำนักสงฆ์ป่าเทพนิมิตรแต่ป้ายเขาใช้คำว่าวัดป่าเทพนิมิตรแต่ก็เป็นสำนักสงฆ์